คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็น
ศิลปินคือนักวาดภาพอิสระแต่ว่าช่วงนี้ก็ตกงาน
แต่ว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย

เคยไปขอข้าววัดกินก็เลยใช้
ลาว่างตอนนี้ไปวาดภาพแบบนี้
เขาบอกเขาอยากตอบแทนในสิ่งที่เขาเคยได้รับคือข้าววัดข้าวก้นบาทพระ

กลายเป็นศิลปินมีความรู้ความสามารถเรื่องของการวาดภาพ
ก็เลยไปตอบแทนแบบนี้พอผลงานออกมาเฮ้ยมันสวยมาก

เป็นผลงานการวาดภาพลงบนโอ่งน้ำขนาดใหญ่ครับ
อันนี้วัดอ่าวช้างไล่หมู่สิบสองตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เป็นฝีมือการวาดภาพของคุณทะรากรบุญยนิรัตน์อายุ สามสิบเจ็ด ปี

ถึงการสร้างงานศิลปะการวาดภาพโอ่ง
เป็นลายยักษ์ต่างนะฮะล่าสุดก็ไปเนี่ยวาดเป็นลายยักษ์ให้กับทางวัดได้ฟรีแบบไม่มีเสียค่าใช้จ่าย
คุณธรากรบอกว่าช่วงการระบาดของโควิดรอบแรกเนี่ยตอนแรกก็ทำงานถ่ายภาพอยู่นะฮะในกรุงเทพ
มันก็หยุดชะงักไปงานก็ไม่มี
แล้วก็มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมญาติที่อำเภอแปลงยาวแล้วก็เดินเข้าไปที่วัดนี้
จริงสมัยเด็กเนี่ยเคยมาขอข้าวก้นบาทของ

วัดอ่าวช้างไล่บอกว่าก็ยินดีนะ
ญาติโยมกลับมาช่วยการพัฒนาวัดให้มันดูสะอาดสวยงามมากขึ้น
หลายสิ่งมันชำรุดซุดโทรมไปตามการเวลา
อยากจะฝากถึงญาติโยมถ้าเกิดว่าสามารถเดินทางกลับมาที่วัดได้

จะได้อยู่คู่กับสังคมอยู่คู่กับบ้านเมืองได้ต่อไป
ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนเห็นไหม